ท่านผู้ชมครับมีพนักงานหญิงของร้านขายอาหารที่อยู่ในปั๊มแถวหนองจอกมีนบุรีเนี่ย

จะมีบรรดาพวกเด็กหนุ่มที่เขาจะขายข้าวเกลียบมาอยู่แถวปั๊ม
ข้าวเกลียบที่แบบเวลาเขาเดินขายเขาจะมีป้ายห้อยคอใช่ไหม

ผมมาจากนู่นจากนี่ผมต้องอย่างนู้นอย่างนี้ช่วยซื้อผมหน่อย
บางคนก็เห็นใจสงสารก็ซื้อนะก็ช่วย

แต่อยู่ดีเนี่ยเด็กหนุ่มเนี่ยที่ขายข้าวเกลียบมีอยู่คนนึงเนี่ย

ตามมารออยู่ที่หน้าร้านอีกนะครับ
น้องมันกลัวเดินตามมาทำไมอะ ไม่ตลกนะพี่ไม่ตลก ทำหน้าที่ของพี่ไปไม่ต้องมาแกล้งน้องมัน
น้องมันกลัวเนี่ยมันร้องไห้แล้วเนี่ย พี่ใจสั่นเลย เคาะประตูได้ได้ยินไหม มันแบบใช่มันน่ากลัวมาก ถ่ายรูปไว้ด้วยตอนเขา

กันไล่นะฮะ เธอบอกโอ้โหทีแรกก็สงสาร

เจออย่างนี้เข้าไปงงเลยครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
ศุกร์ที่สิบนะฮะตอนสี่ทุ่ม
ข้าวเกลียบเนี่ยวิ่งไล่ตามมาถึงหน้าร้านนะผู้จัดการต้องมาช่วยไล่
ช่วยเคลียร์ให้เนี่ยฮะ วันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
ลงไปพื้นที่เกิดเหตุนะครับเป็นปั๊มน้ำมันย่านหนองจอกมีนบุรี
แล้วได้คลิปจากกล้องวงจรปิดในปั๊มด้วยนะครับ มีหลายมุมทีเดียว
ช่วงเวลาต่อเนื่องกันนี่ฮะผู้เสียหายเธอทำงานร้านอาหารที่อยู่ในปั๊มนะ
ค่ะ แต่มานั่งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อตอนนั้นเห็นผู้ชายคนก่อเหตุเดินขายข้าวเกลียบอยู่ในปั๊ม
อยู่ดีดีเดินเข้ามานี่ที่เดินมาเนี่ยเธอบอกมาขอเบอร์โทรนะอืม
ไม่ได้มาขายของมาขอเบอร์โทรนะแล้วจะเห็นผู้เสียหายเนี่ย
ผู้เสียหายหญิงเนี่ยเดินหนีเข้าไปในร้านเลย เดี๋ยวดูนะฮะนี่
เธอลุกเดินหนีเลย คือไม่ใช่บอกไม่ซื้อนะเธอบอกไม่ให้ ค่ะ
อยู่ดีมาขอเบอร์โทรแล้วก็ตามไปรออยู่ที่ประตูกระจกหน้าร้าน
วันนี้เราไปเจอกับน้องสองคนนี้นะฮะทุกผู้ชมครับน้องบอกว่าวันเกิดเหตุตอนนั้นเลิกงานแล้ว
มานั่งรอพี่อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อก็ตามภาพเลยผู้ชายคนนั้นน่ะขายข้าวเกลียบ
แล้วจะมีป้ายห้อยคออยู่สวัสดีครับผมมาจากนราธิวาสมาขายของเพื่อส่งน้องเรียนพ่อแม่ป่วย
ช่วยซื้อหน่อยครับ แต่ ไม่ได้มาขายของอะเดินเข้ามาหาเธอเนี่ย
มาถึงบอกน่ารักจังขอเบอร์หน่อย น้องก็บอกหนูก็บอกกลับไปว่าไม่ให้ค่ะ
แล้วก็เดินหนีไป ชายขายข้าวเกลียบเดินตามบอกเอาถ้าเดินหนีเดินตามนะ
น้องก็บอกอย่าตามมานะผู้ชายคนนี้จากเดินนี่วิ่งเลยฮะค่ะ
วิ่งเลยวิ่งตามเลยน้องก็รีบวิ่งเข้าที่ทำงานล็อกประตูเลย
ทางร้านต้องมาช่วยกันเคลียร์แล้วก็ไล่ไปนะครับน้องบอกหลังเกิดเรื่องนี้ยังกลัวอยู่เลยนะฮะ
คนขายข้าวเกลียบกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะมีคนขับรถมาส่งที่ปั๊มทุกวัน
แต่ละวันก็เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยเนี่ยก็เลยอยากเตือนภัยกันหน่อยว่าโอ้โหนี่ขนาดอยู่ในปั๊มนะเนี่ย
นั่งอยู่กับเพื่อนผู้หญิงอยู่กันสองคนนั้นเนี่ยยังเจออย่างนี้เลย
ขอเบอร์ได้ไหมอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกไปว่าไม่มีเบอร์ค่ะมีแต่เบอร์รองเท้า แล้วหนูก็เดินออกมากับเพื่อนนะคะ แล้วเขาก็พูดตามหลังมาว่า ขอเบอร์ได้
ไหมอีกรอบหนึ่งอะค่ะหนูก็เลยบอกว่าไม่ให้ค่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพูดว่าเดินตามนะตอนนั้นหนูอยากหนีอย่างเดียวค่ะกลัวกลัวหนูกลัวเขาจะทำร้ายร่างกาย
คือน้องบอกปกติเนี่ยเขาขาดี
แต่บางทีเนี่ยพอใครไม่รู้เนี่ยชอบแกล้งทำล้ม
แล้วให้อ่านป้ายแล้วช่วยซื้อข้าวเกลียบก็มี
ประมาณอย่างนั้นแต่น้องบอกมาขอเบอร์น้องเลยบอกมีแต่เบอร์รองเท้าก่อนทีแรก

ท่านผู้ชมครับผู้จัดการปั๊มบอกว่า
ก่อนหน้านี้ก็อนุญาตให้กลุ่มคนขายข้าวเกลียบเนี่ยมาขายในปั๊ม
เพราะเห็นใจสงสาร ก็ตามป้ายห้อยคอแหละ เนี่ย
พอมารู้ว่าเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นตอนนี้ก็ห้ามไปแล้วนะ
คือทีแรกก็ตักเตือนไปก่อนนะ
แต่ตอนนี้เหมือนกับพอรู้ว่าเกิดเหตุตรงนี้เขาหายไปเลยไม่เข้ามาที่ปั๊มเลย
ทราบเรื่องจากผู้จัดการร้านอ่าเราก็ได้ให้รอปภเป็นคนจัดการโดยที่ว่าอ่าพูดกับคนขายเลยว่า ห้ามทำแบบนี้แล้วก็ห้ามเข้ามาขายโดยเด็ดขาดจ้ะอันนี้อันนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามายังไงแต่ก็เห็นอยู่ว่ามาถึงก็ให้ขายเบอร์หน้าเซเว่นอะไรแบบนี้แหละแต่จริงๆเราก็ไม่อนุญาตให้เข้าไปวุ่นวายกับอ่าร้านค้าลูกค้าในร้านอะไรอ่า
ผู้จัดการปั๊มบอกว่ากลุ่มคนขายข้าวเกลียบที่บอกว่ามาจากสามจังหวัดชายแดนใต้
มานราธิวาสมาเนี่ยนะฮะก็ไม่รู้ว่าใครพามาอย่างไรมีกี่คนอะไรยังไงนะครับ
ก็ไม่รู้ว่ามาจากที่นั่นจริงหรือเปล่าด้วย
เอาเป็นว่าทางปั๊มเขาก็เหมือนกับเขาก็เห็นใจไง
เดี๋ยวจะทำให้คนอื่นที่เขาตั้งใจขายหรือว่าเขาเดือดร้อนจริงๆเนี่ย คนจะเข้าใจผิดกันหมด ใช่ ถ้าขายของอย่างเดียวเดือดร้อนจริงๆมันก็อีกเรื่องนึงเนาะแต่
นี่โอ้โหมาเดินตามวิ่งตามมาไล่ขอเบอร์เขาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม